คุณผู้ชมครับมาดูเหตุระเบิดกันบ้าง
เหตุระเบิดของลูกชิ้น

เรามีข่าวเบาให้ติดตามกันบ้าง

เกิดจากเรื่องของลูกชิ้นทั้งสิ้น

คลิปที่คนทอดจัดเต็มคุณ

ก็ต้องเบอร์นี้สิคุณเพราะว่าลูกชิ้นมันระเบิดขนาดนี้
กระเด็นแบบนี้ค่ะดูสิคุณดูสิ

และเสื้อกันฝนคลุมทั้งตัวเลย
ชิ้น ตูมแรกไม่พอตูมที่สองตูมที่สามหนุ่มน้อยคนนี้ค่อยๆถอย แต่ก็ยังไม่ลดละความพยายามในการที่จะกินจะได้กินไหมคุณ?

คลิปนี้โพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊ก

แต่มีคนไทยไปร่วมแสดงความคิดเห็นเยอะเลย

ถ้ามันยากแบบนี้เหมือนจะออกรบขนาดนี้
ใช้วิธีอย่างนี้ดีกว่าไหมปิ้ง

แต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนกันไงคุณ

แล้วก็วิธีการที่ต่างกันอันนี้มันก็ลุยดีนะ

คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านที่แบบเชี่ยวชาญชำนาญ

มันมีน้ำอยู่หรือไม่ก็ลูกชิ้น
ออกมาจากช่องเฟสแช่แข็งไว้
ใช่มันก็จะกระเด็นแบบนี้นะครับ
เรื่องที่สองอยู่ที่เรื่องของลูกชิ้นเหมือนกันนะครับ

คะ เจ๊ เจ๊เจ๊ อะไร กินเปล่า

เอานี่ มาลูกชิ้นปลาระเบิดเอ้า

ใช่ก็มันเป็นมุกแหละนะครับลูกชิ้นปลาระเบิดนะฮะ

วิ่งหนีเลยกระโดดลงคลองเลยนะครับ
แต่อันนี้เป็นยูทูปเบอร์รุ่นเยา
เขาทำคลิปตลกขึ้นมานะครับ
ซึ่งหนุ่มน้อยเสื้อชมพูเนี่ยก็มีชื่อว่าเจ๊ขึนะครับ

และคลิปนี้มีผู้เข้าชมแล้วกว่า สองพัน ครั้ง
ในเวลาเพียงข้ามคืนเท่านั้นเองนะครับ
ก็เนี่ยนะตอนนี้ยูทูบเบอร์เขาก็ทำคลิปมา

เรียกยอดไลค์เรียกยอดวิวให้คนเข้าไปดูเยอะนะคะ